ก็คือก่อนเทศกาลสงการ
ก็วางแผนกับเพื่อนไปพักช่วงสงกรานต์

ก็รู้แหละว่าน่าจะหาที่พักยากอยู่

ก็เสิร์ชเสิร์ชบนเพจในบนเฟซบุ๊กอะค่ะ

เอาแบบตรงตรงกลุ่มเลย เป้าหมายเป๊ะเลย ค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะหลายหลายแห่งทีนี้เราก็เอ่อใส่ ข้อความไว้หลายหลายเพจอยู่ค่ะ ครับ
ก็จะมีคนทักเข้ามาเพจนี้จะเร็วมาก เพจอันนี้อันนี้เลยใช่ไหมบาย บ้านพักภูวิลล่า บายกันดาเลยค่ะ
เขาก็ทักมาเราก็ลองเลือกดูเลือกห้องที่ที่เหมาะสมกับที่พวกเราไปสี่ครอบครัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ่าเป็นหมู่บ้านนะคะชื่อว่าหมู่บ้านปามสปริงซึ่งเป็นภูวิลล่า
ค่อนข้างจะสวยและตอบโจทย์พี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
สี่ครอบครัว ก็ต้องใหญ่หน่อยมีหลายห้อง มีสระว่ายน้ำ อ่าเห็นแล้วถูกใจเลย ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ก็
เขาก็คือดูปกติมากดูดี

คือพอพอเราพิมพ์ข้อความปุ๊บเนี่ยก็จะมีข้อความอัตโนมัติเด้งเข้ามา
ลูกค้าคือดูแบบใส่ใจลูกค้า ดูน่าเชื่อถือ คือคือถ้าเกิดว่าโดยปกติทั่วไป
แล้วแบบมาพิมพ์ทีละข้อความรับส่งรับส่งหากันเนี่ย
มันดูแบบแหมมันไม่ค่อยเป็นทางการแต่พอเรา
หาเพจทนายรณรงค์แล้วแบบปึ้งขึ้นมาโอ้ยอย่างนี้

อันนี้กะโอ้ใช่แน่อันนี้เป็นทางการดูน่าเชื่อถือ

โอ้น่าเชื่อถือ รีวิวอะ ในเพจนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ รีวิวก็เยอะบ้านพักดีมากแบบบ้านสวยมากครั้งหน้าจะไปอีกคือแบบหน้ามาเยอะ
คุยไปคุยมาบ้านหลังเนี้ยกี่บาทฮะ
เขาคิดราคาเก้าพันเก้าค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีค่ามัดจำค่าประกันนะคะอีกห้าพันแล้วก็มีส่งใบจองอะไรมาให้ปุ๊บ ต่อคืน
เขาก็ขอมัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอนยอดไปเจ็ดพัน
คือพอเขาคิดราคาอะไรมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยระหว่างนี้ก็เหมือนกับเป็นคุยตอบโต้ โดยโดยบุคคล
แล้วเขาก็ตอบเร็วด้วยค่ะเขาแบบว่าใส่ใจลูกค้ามาก ดูแลอย่างดี
สรุปก็คือบอกคุณโจ้โอนมาก่อนเท่าไหร่นะ
ก็ ก็โอนเลยไม่ได้ไม่ได้แบบว่า คือเข้าไปดูเข้าไปดูในเพจอย่าง ที่ บอกค่ะ ปกติมาก เปย์เลย มัน ปกติมาก
เบอร์บัญชีที่จะโอนไปเนี่ยที่โอนไปให้เขาเนี่ยเป็นชื่อบุคคลหรือเป็นชื่อ

ผู้หญิงค่ะอ่าก็เราก็โอนวันนั้นวันที่เท่าไหร่จำได้ไหมฮะ
วันประมาณวันที่สิบเจ็ดมีนาประมาณนั้นนะคะ
มีนาแต่เราจะไปพักสิบสี่สิบห้าเมษาก็ล่วงหน้าเดือนหนึ่ง

เดือนหนึ่งถ้าโดยปกติบ้านพักภูวิลล่าที่พัทยาเนี่ยช่วงสงกรานอย่างนี้เลย

จะไปสิบสี่สิบห้าเมษาช่วงสงครานเนี่ยจองสิบเจ็ดมีนาได้ไหม

ใช่ค่ะเขาจอง ข้ามปีกัน ได้เลย สามารถ จองตอนจองข้าม ปีกันเลย อย่า อย่าว่า
แต่ข้ามเดือนเลยข้ามปียังแทบไม่มี

หลายที่ที่ทักไปเขาก็บอกว่าเต็ม

แล้วสวยซะด้วยนะมีสระว่ายน้ำสี่ครอบครัวอะไรนะผู้ใหญ่สี่เด็กสี่ ผู้ใหญ่แปดเด็กสี่
ผู้ใหญ่แปดเด็กสี่สบายแล้ว ราคาถูกด้วยไหม อืมจริง
จริงคือแบบเราก็ไม่เคยเที่ยวตอนเทศกาลอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกหรือจะแพงเราคือเราดูตามเขาว่าวันธรรมดาหกพันเก้า
นักขัตฤกษ์ก็แพงขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้
ยอดเต็มทั้งหมดสองคืนเนี่ยเท่าไหร่นะคุณโจ้

รวมค่ามัดจำด้วยจะเป็นหมื่นหมื่นหนึ่งใช่ไหม
ไม่ค่ะเก้าพันเก้าบวกกับห้าพันค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ก็หมื่นสี่ แล้ว
แต่ทหารผู้ใหญ่แปด สี่ครอบครัวแล้วก็ไม่แพงหรอกใช่ไหม

ราคานะคะถ้าเป็นหมู่บ้านปามสปริงนะคะน้องเอ่อ

พี่พี่โจ้เนี่ยจองมาซีเก้าเนี่ย
หลังเนี้ยจะอยู่คืนละ หนึ่งหมื่น
พันเก้าร้อยถึงหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย คืออะไรนะ

ทั่วไปเราก็ไม่รู้หรอกใช่ไหมเพราะถ้าถ้าเราไม่ใช่
มีนาจ่ายเงินไปเสร็จเรียบร้อยเวลาผ่านไปถึงเมื่อไหร่
คุณโจ้ ก็ระหว่างทางเราก็มีการถามเขาว่าเออสามารถ
ทำอาหารได้ไหมมีอุปกรณ์อะไรมีครบทุกอย่าง
คุยอยู่เรื่อยเรื่อย ทางทางที่เดิมนั่นแหละใช่ค่ะ ใช่ค่ะ

แล้วก็จนถึงวันที่เราจะเดินทางอะค่ะ
ก็ยังไม่ได้ทักเขานี่ก็เข้าไปดูเลขที่บัญชีเตรียมกดโอนเลยค่ะ
เดินทางวันไหนนะฮะ วันที่สิบสี่ค่ะ
วันนั้นเลย ค่ะตอนเช้าเราก็จะเข้าไปโอนส่วนที่เหลือ
เพราะเขาบอกว่าต้องโอนส่วนที่เหลือก่อนก่อนที่จะเข้าพักอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็โอนไปปรากฏว่าบัญชีนั้นปิดถูกปิดแล้ว

ไอ้บัญชีเดิมที่เคยโอนโอนครึ่งหนึ่งเมื่อสิบเจ็ดมีนา กะว่าวันนี้เราจะไปแล้ว ใช่
จะโอนให้ยอดเต็มเดี๋ยวไปถึงเข้าพักไม่ได้ ใช่

โอนกดโอนไปแล้วแต่ว่าโอนไม่ได้ค่ะ

ใช่ค่ะเขาปิดปิดบัญชีเราก็เลยทักไปถามเขาว่าน้อง
ทำไมบัญชีถึงใช้ไม่ได้เขาก็บอกว่าเขาเปลี่ยนเลขที่บัญชีใหม่ค่ะ
เดี๋ยวส่งอันใหม่ให้ค่ะแล้วเอ่อคงจะเป็นไม่ไม่แน่ใจว่าแบบอาจจะเป็นบุญของตัวเองนิดนึงค่ะ

คิดไปคิดมาบอกเขาว่าเดี๋ยวโอนตอนไปถึงแล้วกันรู้สึกมันแปลกอะไรอย่างเงี้ย

ใช่ค่ะก็บอกไปถึงหน้าบ้านแล้วค่อยโอนแล้ว
เขาว่ายังไงเขาว่ายังไงเขาบอกถึงหน้าเขาเขาก็
เงียบไปอะค่ะแล้วก่อนจะถึงเนี่ยก็มีทักเข้าไปอีกว่าน้องยังไม่แจ้งยอดอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวสักครู่นะคะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เบอร์บัญชีใหม่ที่ส่งมาเนี่ยเป็นชื่อใหม่เป็นเบอร์ใหม่แล้วใช่ไหม ยังไม่ส่งนะ เขายังไม่ส่งค่ะ ถ้าเขาส่งมานี่ก็คงจะโอนไปให้เขาทันทีเลยค่ะ อ๋อพอ

มาเลย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามา
เปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ